มาดูข่าวการบุกทลายผับในพื้นที่หนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหม

พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยมีกลุ่มที่ผิดกฎหมายสองกลุ่มแบ่งเป็นแบบนี้
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ

ใช่ค่ะและกลุ่มที่สองที่ผิดกฎหมายคือเสพยาเสพติด
คนกลุ่มนี้พอตำรวจพอเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ย
โยนทิ้งตอนเปิดไฟตกใจโยนทิ้งเกลื่อนพื้นไปหมดเลยนะคะ
นี่เป็นภาพของบรรยากาศในช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาสนที่กำลังกัน
หลายหน่วยงานค่ะเข้าไปตรวจสอบผับแห่งนี้นะคะ
อยู่ที่ริมถนนสุวรรณสอนสายหินกองนครนายกอำเภอหนองแคร์

เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานก็เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน

ก็ร่วมมือกับตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีค่ะ
พอไปถึงนักท่องเที่ยวในผับเนี่ยมีประมาณทั้งหมดนะคะ
โดยคาดการณ์โดยสายตาบอกว่าประมาณสี่ร้อยคน
เขาก็มีธีมปล่อยผีเขาก็จัดงานกันขึ้นมา

พอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจู่โจม
เปิดไฟขึ้นมานักท่องเที่ยวหลายคนนะคะตกใจ
โยนยาเสพติดทิ้งเกลือนพื้นไปหมดเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นตอนที่เปิดไฟแล้ว
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คัดแยก
คนที่มาเที่ยวเนี่ยเอาไปตรวจสอบบัตรประชาชนหน่อยสิ
โอ้โหคุณพบว่าอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
เข้าไปใช้บริการทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน

แยกเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็มี

ส่วนคนที่ไปเที่ยวและตรวจพบปัสสาวะสีม่วง
ก็คือแสดงว่าเสพยาเสพติดมาเนี่ยนะ
เจอไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน
อกจากนี้ยาเสพติดที่พบตามพื้นที่เขาทิ้งไว้
มีทั้งไอซ์มียาอีเคตามีนและยาไฟ

หลังจากนั้นนายกฤษณะวงด้วงอายุสามสิบปี
เขาก็แสดงตัวว่าเป็นผู้จัดการดูแลร้าน
และตรวจสอบพบชื่อก็คือแม่ของนายกฤษณะนี่นะคะ
มีชื่อว่านางขวัญจิตแทร่งุ่ย
เป็นผู้ขอใบอนุญาตจำหน่ายสุราและใบทะเบียนพาณิชย์

ก็คือนายกฤษณะและแม่หกข้อหาด้วยกัน
ตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต

ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับคนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
จำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤตนไม่สมควร

อยากจะให้คนมาดื่มเยอะในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งต่อมาทางคดีพลตำรวจตรีสมหมายประสิทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสระบุรีบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วไปเจอคนที่ทำผิดกฎหมาย
ทั้งเรื่องของอายุต่ำกว่าแล้วก็ยาเสพติด
แสดงว่าน่าจะมีความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสระบุรีก็เลยสั่งย้ายด่วนห้าเสือ
ตำรวจภูทรหนองแคร์ค่ะไปปฏิบัติหน้าที่
กองบังคับการตำรวจภูทรสระบุรี
พร้อมรายงานไปยังผู้บังคับบัญชา
ขออภัยนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พิจารณาตั้งกรรมการสอบสวนความผิดทางวินัยต่อไปนะคะ
ซึ่งห้าเสือประกอบไปด้วยรายชื่อ
อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะจากสถานีตำรวจภูธรหนองแคค่ะ